หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งร้าน
เป็นร้านกาแฟร้านนี้ใจเด็ดมาก
เขาบอกว่าไม่พอใจไม่ต้องจ่าย

เออไปดูว่าจะต้องจ่ายกันหรือเปล่าวันนี้
ใจเลยนะ ใจใจใจใหญ่มากเลยพี่ครับ
เป็นภาษาพม่านะคะมีความหมายว่าสบาย
ตั้งอยู่หลักกิโลเมตรที่แปดสิบหกถนนเชียงใหม่ฮอด
บ้านโฮงมะค่าอำเภอจอมทองจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เจ้าของก็คือคุณเอกสิทธิ์รัตกิติสุนทรนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะมาทำร้านกาแฟแบบนี้
ตัวเองเนี่ยทำไร่ปลูกผักออร์แกนิคมาก่อนนี่

ก็เลยทดลองเปิดบ้านให้เพื่อนมาชิมกาแฟฝีมือตัวเอง
โอ้โหผลตอบรับดีมากก็เลยอยากจะส่งต่อความสุข
ให้กับคนอื่นด้วยการเปิดร้านซะเลยค่ะ
แล้วก็เริ่มหาเมล็ดกาแฟที่ดี
ใช้วัตถุดิบต่างที่จะมาทำร้านดีทั้งนั้น
แล้วก็มาชงกาแฟให้กับลูกค้าได้ดื่มกันแบบมีความสุข

ชงให้เพื่อนกินก็ต้องใช้คุณภาพดีของดีต้องอร่อยด้วยนะคะ
และเมื่อตั้งใจมอบสิ่งดีให้กับคนอื่น
ก็เลยอยากรู้ว่าคนที่ดื่มกาแฟที่ตัวเองชงให้
รู้สึกยังไงกับรสชาติบ้าง

เขาเขียนเอาไว้ว่าจ่ายเงินค่ากาแฟตามความพอใจ
โอ้โหนี่แล้วแต่อยากจะจ่าย
คือถ้ามันอร่อยก็จ่ายไปเลย
แต่คือจริงเขาก็มีราคาติดไว้
แต่ถ้าสมมุติบางคนไม่อร่อยเนี่ยคุณก็ไม่ต้องจ่ายนะ

คือถ้าคุณไม่พอใจจะจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้

จากร้านนี้จะขายกาแฟแล้ว
ทางร้านทางไร่เขายังมีผักออร์แกนิค

เป็นผักที่ปลูกแบบปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ซึ่งเป็นการปลูกผักแบบแบ่งรายได้ให้กับชาวบ้าน
โอ้โหสุดยอดจริงพี่เอกคนนี้นะฮะ

แวะไปชิมกาแฟไปอุดหนุนผักออร์แกนิคสด
ก็ไปกันได้เชิญเลยจ้า
เดี๋ยวย้ำสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตั้งอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่แปดสิบหกถนนเชียงใหม่ฮอด
บ้านโฮงมะค่าอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้โหร้านนี้อยากจะร้องเพลงพี่เบิร์ตให้เลย

ถูกใจก็จ่ายกันไป

ที่ผ่านมามันไม่มีใครไม่จ่าย
ถ้าหากไม่จ่ายอาจจะโดนฟาดหัวแตกได้

ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจในรสชาติเราก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้
ใช่เพราะว่าพี่เขาบอกว่าอร่อยใช้วัตถุดิบคุณภาพดี

ว่ามั่นใจในคุณภาพก็เลยกล้าการันตีแบบนี้นะ
ไม่จ่ายก็ไปล้างชงล้างชามล้างถ้วยกาแฟให้พี่เขาแล้วกันนะ